โลดแลดในวงการบันเทิงมาสามสิบกว่าปีค่ะ
อะไรมาบ้างแล้วก็เคล็ดลับการศัยกรรมแต่พอสวยงามนี่เป็นยังไง

สวัสดีค่ะ วันนี้สบายดีหรือเปล่าของเรานะคะ อยู่กับโอ้โหดาวค้างฟ้า
ดาราขวัญใจของประชาชนทั้งประเทศจริงนะคะ

สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวยเสมอจริงๆพี่

วันนี้เป็นเกียรติมากเลยนะคะมาพูด คุยเรื่องราว ค่ะ

เล่นภาพยนตร์มากี่เรื่องแล้วคะละครทั้งหมด

ไม่ค่ะใช้เวลานานเหมือนกันนะ๓๐กว่าเป็น
วงการยุคนู้นกับยุคนี้มันต่างกันมากไหมคะ

ยุคนี้เด็กสมัยใหม่ยุคนี้เก่ง

สมัยเก่าเนี่ยคือสมัยก่อนนู้นเนี่ยก็ก็เก่งในสไตล์ของเขานะคนละ
สมัยกันคนละยุคกันก็เปรียบกันไม่ได้เนาะ

หลายคนจะแบบว่าประทับใจกับความตลกของพี่จิ๊ก

ใครจะชอบเราก็ชอบใครจะไม่ชอบเราก็ไม่รู้จะทำยังไงค่ะ ค่ะ
จนมาถึงปัจจุบันอย่างที่หลายคนทราบ
พี่จิ๊กผันตัวเองมาเป็น เกี่ยวกับแต่งหน้าศพ ค่ะ
ใช่ก็แต่งหน้าศพด้วยนะคะ อยู่รามา
มีเวลาก็ไปไม่มีเวลาก็ ไม่ได้ทำ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
จุดเปลี่ยนที่ทำให้พี่จิ๊กสนใจตรงนี้ค่ะ
พี่ชอบมากเพราะว่าพี่ชอบทำอะไรที่ไม่เหมือนคนอื่น
แล้วพี่ทำอะไรที่แบบไม่ต้องมีสิ่งอะไรโต้กลับมาขอบคุณ
จะต้องมีไอ้นู่นนี่ไม่เอาค่ะพี่อยากอยู่สบายๆ
อยากอยู่มุมของพี่เงียบเงียบเรียบเรียบ
แต่พักหลังหลายคนจะบ่นคิดถึงพี่จิ๊ก

ใช่แล้วมันน้อยลงไหมถามว่าน้อยลงมากค่ะ
เพราะว่าหนึ่งเดี๋ยวนี้เด็กใหม่ๆเกิดกันเยอะด้วย นะ อ๋อ

แล้วก็อย่างน้อยเนี่ยเขาก็อาจจะว่าเอามา train อะไร
พี่จิ๊กมีอายุแล้วทุกคนก็จะคิดอย่างนี้นะ อืม

แต่พี่ก็ไม่ได้หมายถึงว่าถ้าไม่มีละครหรือไม่มีวงการอะไร
มีงานอะไรเยอะแยะมากที่พี่จะต้องทำ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ

หลายคนบอกโหพี่ผ่านร้อนผ่านหนาว

ถ้าเป็นโทษนะคะถ้าหนูรุ่นเท่าพี่
สวยขนาดพี่นี่หนูยอมตายเลยอะ
เพราะว่าหนึ่งพี่ถือว่าคนเราเนี่ยเกิดมา
แล้วถ้าสมมุติมีอะไรที่บกพร่องในตัวเองบนใบหน้าเนี่ย
เราก็ควรไปเสริมแต่งตัดนู่นตัดนี่มันก็ไม่เสียหาย

มันก็เกี่ยวกับเรื่องอะไรโงเห้งอะไรศาสตร์ด้วยอะไรมันก็ดี
แต่ถ้าทำเยอะไปมากนักมันก็ดูไม่ดี

ถ้ามีแฟนแฟนละครมาทักพี่ติ๊กว่าสบายดีหรือเปล่า

ก็ต้องทำวันนี้ทำวันนี้ทำวันนี้อยู่ไปวันนี้ทำวันนี้ให้มันดีที่สุดวันเมื่อวานก็ให้
ลืมมันไปให้หมด แต่พี่ก็ยังไม่รู้เลยอนาคตพรุ่งนี้มันจะเป็นยังไงเนี่ย อืมและก่อนไปค่ะบันเทิงไทยรัฐของเรามีของที่ระลึกให้พี่
ค่ะ นี่จะได้ไปเชียงรายไม่หลงมันเป็นกระเป๋าเดินทางพี่ติ๊ก ข้างในมี ค่ะ
ของแบบมากมายเลยนะคะ ก็ขอบคุณพี่จิ๊กมากวันนี้ก็มาพูดคุยกัน ค่ะนะคะขอบคุณพี่จิ๊กด้วย ค่ะค่ะพี่ขอบคุณค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะ ทำวันนี้ให้มันดี

ก็ให้ลืมมันไปให้หมด สบายดีหรือเปล่า ข่าวคราวไม่เคยรู้ สืบดูเธอไม่อยู่ แอบดู